ช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้นะคะคนเดินทางกลับบ้านกันเยอะค่ะ
บขศเขาก็คาดการณ์ไว้นะคะว่าอย่างช่วงวันจักรีเนี่ย

คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาวันละหนึ่งแสนกว่าคน
ส่วนช่วงสงกรานเนี่ยนะคะก็บอกว่าเยอะแน่นอน
อาจจะสองแสนคนต่อวันด้วยซ้ำเลยต้องมีการจัดรถเพิ่มกันหน่อยค่ะ
นายจิรศักดิ์ยาวัฒสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัด
บอกเลยนะคะว่าช่วงหยุดยาววันจักรีเนี่ยนะ
บขศเขาจัดรถโดยสารทั้งรถบขศรถร่วมบขศแล้วก็รถตู้
เที่ยวไปวันละกว่า หกพันเก้าร้อย เที่ยวค่ะซึ่งรองรับผู้โดยสาร
ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะบขสคาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสารทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดต่างๆทั่วทุกภูมิภาค
ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ
บขศก็เลยเพิ่มเที่ยววิ่งรถโดยสารในเที่ยวไปจากปกติวันละประมาณ หกพัน เที่ยว
ก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามพัน เที่ยวรวมเป็นวันละ เก้าพัน เที่ยว
ก็รองรับผู้โดยสารได้สูงถึงวันละสองแสนกว่าคนเลยนะคะ
ส่วนเที่ยวกลับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายน
บขศก็จัดเที่ยววิ่งจากปกติวันละ หกพัน กว่าเที่ยว
เพิ่มเที่ยวเสริมให้อีก สองพัน กว่าเที่ยวเป็น แปดพัน กว่าเที่ยวค่ะ
ก็รองรับผู้โดยสารได้ถึงวันละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนนะคะ
สำหรับการเดินทางในเที่ยวขากลับเนี่ยนะคะ
คาดว่าประชาชนน่าจะทยอยเดินทางด้วยรถตู้โดยสารเป็นจำนวนมาก
จำนวนเที่ยววิ่งของรถตู้โดยสารก็เลยเพิ่มสูงขึ้น
จำนวนขออภัยจำนวนรถตู้โดยสารเพิ่มสูงขึ้น
แต่ว่าจำนวนผู้โดยสารลดลงค่ะ
เพราะว่ารถตู้สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกิน สิบสี่ ที่นั่งต่อเที่ยววิ่งเท่านั้นเอง
มีคุณผู้ชมส่งคำถามมาหน้าจอบอกว่า
สงกรานเนี่ยไปสาดน้ำคุณมินที่ไทยรัฐได้ไหมจากคุณเจอาชัย

ได้นะเดี๋ยวเขามานะเดี๋ยวเขามา
ได้แต่ว่าห้ามสาดในสตูเดี๋ยวอุปกรณ์พัง